พี่เบิร์ดดอมช่วยทายนะเรื่อง ต่อไปคืออะไร ว่า
ลุงใส่แหวนติดนิ้วมาหลายปี โอ้
ภาพมันก็เป็นเหมือนกับข่าวที่เราอ่านมาหลายที
แล้วนี่โอ้โหบวมมาเยอะมากอะ
เกินตรงเนื้อแหวนมาเยอะมากเลยคุณผู้ชม

ใช่แล้วนี่เป็นแหวนหัวพระนะคะที่ได้มาจากที่วัดด้วย
ที่สุดคือตัดมาแล้วเนี่ยสภาพนิ้วท่านเป็นยังไง
ใช่นี่เจ้าหน้าที่มูลนิธิใต้เต็กตึง
ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยก็ต้องเอาอุปกรณ์มา
มาตัดแหวนพระทองเหลือง
อยู่ที่นิ้วนิ้วนางข้างขวานะของคุณลุงสริตสมใจ
อายุห้าสิบสามปีคือมันเอาออกไม่ได้อะจะฟอกสบู่จะอาบน้ำ
แล้วจะดึงออกมันมันไม่ใช่มันไม่มันออกไม่ได้แล้วอะ
ตอนนี้ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนิ้วบวมมีหนองด้วย
เจ้าหน้าที่ยี่สิบนาทีค่ะใช้เวลาอยู่ในค่อย
ค่อยแซะเข้าไปแล้วก็เอาเครื่องมือตัดค่อยตัดแหวนทองเหลืองออก
ครับ แล้วก็ตัดออกมาได้สำเร็จ ถามญาติ ญาติบอกว่าลุงสลิดแกเนี่ย
มีอาการทางสมองได้รับการกระทบกระเทือนเพราะแกถูกรถชนมามาหลายปีแล้ว
ครับ ออกแล้วออกแล้ว โอ้ยอืมแล้วลุงแกชอบสวมแหวนวงเนี้ย
เป็นแหวนหัวพระอะได้มาจากวัดวัดหนึ่งแล้วพอใส่มานานนานอะ
นิ้วแกก็เริ่มบวมอักเสบจริงพวกฉันเนี่ยญาติเนี่ยนะบอกว่า
ฉันพยายามแล้วจะตัดแหวนให้ลุงแกแต่ก็ตัดไม่ออก
ก็เลยต้องพามาโรงพยาบาล ทุ่งใหญ่ โห ใช่ค่ะอื้อ ฮือ เนื้อมันยุบลงมาเลยนะ
ก็ให้เจ้าหน้าที่มาช่วยตัดแล้วดูตอนตัดออกมาสิก็หวาดเสียวนะคุณผู้ชม
มันเป็นรอยแบบนี้เลยรอยแหวนเลยนะโอ้ขาวๆนั่นน่ะโอ้ โอ้
เนี่ยคือพอตัดแหวนทองเหลืองออกจากนิ้วแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า คุณลุง งั้นขออีกนิ้วหนึ่งเลยด้วยได้ไหม
ตัดแหวนทองที่นิ้วนางข้างซ้ายออกด้วย ไหนไหนดูซิไหนดูซิ
แหวนที่วงนี้เป็นยังไง เนี่ยเนี่ยอันนี้คือทั้ง
มันก็เล็กเหมือนกันอะ ใช่ ทั้งสองอันก็เลยบอกว่า
อะเดี๋ยวจะได้ไม่อักเสบไปอีกนิ้วนึงลุงแกก็ยอมให้ตัดอะ
ลุงไม่ต้องเสียดายนะไม่งั้นเดี๋ยวใส่ไว้แล้วไว้นานนานไปเนี่ย
เดี๋ยวมันจะน่าลุงแกยังยิ้มได้นี่
ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ๊ยมันโล่งเลยเว้ย
คนที่ใส่แหวนติดนิ้วน่ะไม่ได้ถอดออกมาเลยอะ